สังเกตได้ว่าวันนี้หลายโรงเรียน
ที่มีน้องหนูจะปิดในการเรียนการสอน
หยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะมีการจัดกิจกรรมวันเด็กกันและ

ที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กที่สนใจกีฬาครับ
พูดถึงกิจกรรมนะครับที่จะมีจัดขึ้นนะครับทุกปีเราก็มีการ ไล่เรียงมาให้ติดตามกันนะครับ
เริ่มที่การกีฬาแห่งประเทศไทยครับบริเวณลานพลาซ่าอินดอร์สเตดียม
ก็มีกิจกรรมตั้งแต่แปดโมงเช้าทั้งการแข่งขันกีฬาแปดชนิดนะครับ
ที่ฟุตบอลเจ็ดคนบาสเก็ตบอลกิจกรรมประกวดภาพวาด ระบายสีนะครับ
แล้วก็มีการโชว์เครื่องบินเล็กแล้วก็ยังมีเครื่องเล่นต่าง
เช่น เรื่องของเกมนะครับที่จะทำให้เด็กนั้นฝึกทักษะต่างมากมายครับ
โดยมีปีโป้จิโรชักทองนะครับนักฟุตบอลทีมชาติไทย
แล้วก็น้องเมรัชนกอินทนนท์นักแบตมินตันมือหนึ่งของไทยจะไปร่วมงานด้วยครับ
ส่วนที่ลานหน้าอาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติมีกิจกรรมของกรมพละศึกษา
เช่นการจับสลากของรางวัลการแสดงบนเวทีและการแสดงวงโยธวาทิต
รวมถึงมีซุปอาหารให้กับเด็กและผู้ปกครองนะครับรับประทานฟรีครับ
และปิดท้ายที่บริเวณลานจอดเครื่องบินแผนกช่างอากาศกองเทคนิคกองบิน สี่สิบหก จังหวัดพิษณุโลก
ภายในบูธนะครับจะมีกิจกรรมเล่นเกมแล้วก็ร่วมสนุกรับของรางวัลจากพี่ๆนักเตะสโมสรพิษณุโลกครับ
เหนือจากกิจกรรมในวันเด็กที่ไปเที่ยวกันแล้วนะครับเราพูดถึงเด็ก
ดังนั้นหยิบมาฝากกันหน่อยนะครับกับข่าวที่ฮือฮาสำหรับนักฟุตบอลในวัยเด็กที่มีอนาคตนะครับ

ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีต้อนรับวันเด็กแห่งชาติ
ด้วยการรวมอัจฉริยะลูกหนังรุ่นจิ๋ว
อาจเป็นซูเปอร์สตาร์ของวงการฟุตบอลไทยในอนาคต
คนแรกกำลังดังสุดๆในชั่วโมงนี้
น้องพีสุวินเด็กน้อยชาวมอนวัยเจ็ดขวบ

ด้วยเท้าซ้ายสุดฉมังเตะบอลชนคานอย่างแม่นยำออกรายการ
สโมสรทั่วฟ้าเมืองไทยอยากได้ไปร่วมทีม

ยังเอ่ยปากรับเดินเรื่องขอสัญชาติไทยให้
เพื่อวันข้างหน้าจะได้ติดทีมชาติไทย
แต่ต้องแย่งกับเมียนมาที่อยากได้น้องพีไปรับใช้ชาติด้วย
คนต่อมาคอร์บินเมเร่

รวมถึงได้รับความสนใจจากหลายทีมในอังกฤษ
ก่อนเซ็นสัญญาเข้าสู่อาคาเดมี่ของปีศาจแดง

หลังจากเคยร่วมฝึกซ้อมกับทีมมาระยะหนึ่ง
แต่เจ้าหนูคอร์บินกลับเป็นแฟนบอลตัวยงของทีมคู่ปรับอย่างลิเวอร์พูล Service, come smell.
อีกคนคือเลออนพิชยาเจมส์วัย สิบสาม ปี
เป็นนักเตะเยาวชนในอาคาเดมี่ของเลสเตอร์ซิตี้

โดยปีนี้เป็นปีที่ เก้า แล้วที่ลีออนอยู่กับสโมสรแห่งนี้
ลีออนฉายแววการเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุ สี่ ขวบ
และเริ่มเล่นกับโคเวนทรีจากัวเอฟซี

ก่อนย้ายมาเลสเตอร์เมื่ออายุ หก ปี

การเล่นให้ทีมชาติไทยและเลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่